มาติดตามประเด็นทางการเมืองกันบ้าง

สำหรับกรณีที่คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
ก็ประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์เพื่อไทยเนี่ย

หลายคนบอกใครใครสวยจังเลย
น้องจินนี่ลูกสาววัยสิบเก้ากลายเป็นที่ฮือหานะครับ
ก็โลกโซเชียลบอกโอ้โหคนนี้ใครสวยเหมือนแม่หรือเปล่านะฮะ
แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่โลกโซเชียลก็วิพากษ์วิจารณ
เรื่องของการแต่งตัวของน้องจินนี่
วันนั้นก็โอ้สายเดี่ยวลงพื้นที่นะครับ
กลายเป็นเรื่องทางการเมืองด้วย

ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวนิดหน่อย
มีการถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้ง
ว่าต่างชาติเขาถามพลเอกประยุทธ์ว่าอย่างไรบ้างนะครับ
เรื่องนี้มีคำเปิดเผยจากพลโทวิรชนสุคลทปฏิภาค
รองโฆษกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
กล่าวภายหลังจากที่นายกรัฐมนตรีเดินทางกลับจากการเข้าร่วม
พิธีรำลึกครบรอบหนึ่งร้อยปีการยุติสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
ผู้นำแต่ละประเทศก็ได้ถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบซึ่งกันและกัน
รวมถึงปัญหาต่างของแต่ละประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจและเรื่องของการเมือง
และหลายประเทศนะครับเขาบอกว่าเขาอยากมาลงทุนในประเทศไทยนะ
แล้วบอกสักเดือนมกราคมจะมาดูบ้านเราหน่อย

แล้วก็ได้บอกกับนายกรัฐมนตรีของไทยพลเอกประยุทธ์จันโอชาด้วยว่า

ซึ่งนายกรัฐมนตรีเองก็ได้กล่าวขอบคุณ
พร้อมตอบกลับไปว่ายังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องทางการเมือง
และยืนยันว่าสิ่งที่รัฐบาลทำน่าจะได้รับการสารต่อ
ถ้าสิ่งที่พูดไปไม่เป็นไปตามที่คุยกัน
ก็อย่ากังวล
ซึ่งผู้นำแต่ละประเทศก็ไม่มีใครมาคาดคันมาถาม
เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งจะวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกสอง หรือไม่
ไม่มีใครคาดคันเขาบอกว่าคุยกันถามสารทุกข์สุขดิบทั่วไป
แต่พลเอกประยุทธ์จันโอชาก็ยืนยันนะครับว่าการเลือกตั้ง
ยังเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้า
หลังมีผู้นำบางประเทศถามว่าจะมีการเลือกตั้งในปีหน้าอยู่ใช่ไหม

ส่วนที่นายกเดินทางมาถึงบ้านเรา
แล้วผู้สิทธิ์ข่าวก็เจาะไมค์ถามตะโกนถาม
ก็คำถามแรกก็เรื่องของสถานการณ์น้ำ
ท่วมในพื้นที่ชุมพรและประจวบคิริขัน
นายกก็บอกมีคนดูแลเรื่องนี้อยู่แล้ว
ส่วนอีกคำถามหนึ่งถามเรื่องการเมือง
สอบถามถึงการตัดสินใจเลือกพักการเมือง
ที่เสนอชื่อโหวตเป็นนายกรัฐมนตรี
ท่านพลเอกประยุทธ์ท่านเลือกหรือยังว่าจะ
อยู่พักไหนยังไงที่เขาจะเสนอชื่อเป็นนายกต่อไปเนี่ย
ผลเอกประยุทธ์จันโอชาโบกมือจ้า
ปฏิเสธตอบคำถามเรื่องนี้นะครับแล้วก็ขึ้นรถทันที
สำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี

จะทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมคอลโมแทน

คือนายกเพิ่งกลับมาจากฝรั่งเศสใช่ไหม

จะเดินทางไปที่ประเทศสิงคโปร์ สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายน
ร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่สามสิบ
และการประชุมสุดยอดที่เกี่ยวข้องที่ประเทศสิงคโปร์นี่แหละครับ
โดยคณะของพลเอกประยุทธ์ออกเดินทางไปแล้ว
ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาคือเดือนนี้

สิงคโปร์ก็จะมีไปปาปัวนิวกินีอีกแล้ว
ขณะที่พักการเมืองที่ต้องจับตามองเช้านี้
พักพลังประชารัฐจะเปิดรับสมัครสมาชิกพักเป็นวันแรก
โดยนายอุตมะสวนายนนะครับ
หัวหน้าพักก็พร้อมรัฐมนตรีอีกสามคน
จะเดินทางไปต้อนรับสมาชิกด้วยตัวเอง
ก่อนที่จะเดินทางไปร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
และผู้พิการทางสายตาอีกจำนวนมาก

ยังมีชื่อของนายสงการอาชิริยทรัพย์
ทนายความชื่อดังว่าจะมาสมัครที่พักแห่งนี้ด้วยนะครับ

ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปนี่แหละนะครับ
ก็รัฐมนตรีทั้งสี่ท่านไปร่วมงานตอนเช้า
ไม่ได้เอาเวลาทำงานในราชการไปทำใช่ไหม?

ส่วนควันหลงจากกรณีคุณหญิงสุดารัฐเกยุรา
ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพักเพื่อไทย
นำคณะลงพื้นที่รับฟังปัญหาของกลุ่มผู้ค้า
แพทินัมประตูน้ำเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ทำให้หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่อยากเรียกคุณหญิงสุดารัฐว่าแม่

มีการโพสต์เฟซบุ๊กแซว

หลงเรียกเจ๊หน่อยมาตั้งนานแล้ว

แล้วก็ฮ่าอะไรอย่างนี้นะ

แล้วก็บางคนที่เห็นลูกของหญิงหน่อยคือน้องจินนี่เนี่ยนะฮะ

เลือกตั้งเลือกเพื่อไทยเพราะหัวใจเพื่อเธอ

เป็นคนแรกของเพจแต่ไม่ใช่นักการเมืองนะ

ก็เป็นลูกของคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์นะครับ
ก็เรียนอยู่นะ
ที่คณะพานิชยศาสตร์และการบัญชี

ก็เดินตามรอยแม่เลยนะครับ

ก็เป็นอดีตนิสิตเก่าของที่นี่นะครับ

ที่เธอใส่ไปในวันที่ไปกับคุณแม่นั่นแหละ
โซเชียลก็วิพากษ์วิจารณ์การแต่งตัว

หรือว่าเล่นเรื่องการเมืองแต่ทำไมแต่งตัวแบบนั้น

แต่ว่าถามว่าน้องจินนี่ตอนนี้ก็ขอเก็บตัว

ปรับตัวตามกระแสที่มันมาแบบชั่วข้ามคืนไม่ทัน มีคนถามว่าน้อง
จินนี่จะเดินรอยตามคุณแม่หรือเปล่า

เพราะว่าตอนนี้ยังเรียนอยู่เลยนะครับ